ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายจะแข่งขันในนัดที่ สี่ เจอกับอิรักนะครับ
ทางด้านโกซิโก้เองก็ออกมายอมรับว่าการเจอกับอีรักษ์ในครั้งนี้
จะเป็นเกมที่ยากกว่าการเจอกันในรอบที่ผ่านมานะครับ
ก่อนที่จะพบกันอีกครั้งในวันอังคารนี้ว่าไทยน่าจะพบกับงานหนักแน่นอนเนื่องจากครั้งนี้
อีรักษ์นั้นปรับผู้เล่นหลายตำแหน่งโดยเฉพาะการดึงนักเตะจากชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่คว้า
ไปแข่งขันในโอลิปิกเกมสองพันสิบหกมาหลายคน
แม้ว่าจะไม่มีตัวทีเด็ดที่มักจะยิงประตูทีมชาติไทยอย่างยูนิสมามูด
แต่ว่าทุกตำแหน่งล้วนมีความสามารถ
การพบกันครั้งนี้จึงต้องมีการปรับวิธีการเล่นใหม่
รวมถึงให้นักเตะนั้นศึกษารูปแบบการเล่นจากวิดีโอเทป
ในนัดที่ผ่านมาอีกด้วยครับ

แต่ต้องดูความพร้อมของนักเตะอีกครั้ง
ทั้งนี้ทั้งนั้นคาดว่าเกมนี้นะครับ
อาจจะได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงครั้งแรก
หลังจากทำผลงานได้ดีนะครับในการลงเป็นตัวสำรองในเกมที่พบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทีมคู่แข่งอย่างราดีเชไนชิลกุนซือของทีมชาติอิรักนะครับ
ก็ออกมากระตุ้นลูกทีมให้ลืมความผิดหวังจากเกมที่ถูกญี่ปุ่นนั้น
ยิงประตูชัยในช่วงทดเจ็บก่อนแพ้ไปหนึ่งต่อสองอย่างเจ็บปวดนะครับ
แล้วก็ให้รีบกลับมามีสมาธิกับการพบกับทีมชาติไทยพร้อมทั้งย้ำว่าหากชนะทีมชาติไทยในวันอังคารนี้ได้
ก็มีลุ้นในการไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายที่ประเทศรัสเซียครับ
ส่วนแฟนบอลชาวไทยที่ เป็นผู้ หญิงนั้น ต้อง ใส่ชุดคลุมสี ดำครับ และเนื่องจากเกม นี้นั้น จะแข่งขัน ในวันไว้อาลัย ประจำปีโค้ชผู้ ฝึกสอนแล้วก็ทางสมาคมได้มี การ หารือกัน ถึงการทำง
ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาของอีรานนะครับ
ทำให้อุปกรณ์เชียร์ที่ทำให้เกิดเสียงดัง
แตร่กลองฉาบจะไม่อนุญาตให้นำเข้าสนาม
แต่อุปกรณ์อื่นเช่นทงและป้ายผ้านั้นสามารถนำเข้าไปได้นะครับ
อีกทั้งยังงดใส่เสื้อสีแดงครับ
เนื่องจากเป็นสีต้องห้ามในวันไว้อาลัยนะครับ
กันหน่อยครับทีมชาติไทยจะพบกับอีรักษ์ที่ปาสเตดียม
สนามเป็นกลางในกรุงเตฮารานประเทศอีราน
ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมก็วันอังคารนี้นะครับ
แข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทย
ส่วนในค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนยุโรป
เวลส์จะเจอกับจอร์เจียในเวลาห้าทุ่มนะครับ
แอลเบเนียทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มที่มีหกแต้ม
เจอกับสเปนทีมอันดับที่สองที่มีสี่คะแนนนะครับ
ส่วนอีกคู่มาซิโดเนียเจอกับอิตาลีทีมอันดับ สาม ของกลุ่มที่มี สี่ คะแนนเท่ากันกับสเปนครับ ส่วนกลุ่ม ไอ นะครับไอซ์แลนด์จะเจอกับตุรกีแข่งขันในเวลาเดียวกันตีหนึ่งสี่